ช่วงนี้มาตามความคืบหน้ากรณีที่มีเจ้าของเลี้ยงสุนัขพิษบูหกตัวเอาไว้ในคอนโดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าทั้งลูกบ้านทั้งนิติคือทุกคนบอกไม่ไหวแล้วเนี่ย
อยู่ก็กลัวหมาจะกัดแถมมันยังแบบวิ่งถั่วคอนโดไปอึไปฉี่เลอะเทอะไปหมด
แรกคุยเจรจากันเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าจะให้ย้ายผ่านมาหนึ่งวันสองวันเจ้าของบอกเออขอเวลาหน่อยมันยังไม่พร้อมมันกดดัน
ล่าสุดวันนี้คือเส้นตายและที่คุณหงหรือคุณเค้กคือเขามีสองชื่อตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกใช้ชื่อไหนนะคะ
เขาต้องย้ายสุนัขออกจากคอนโดนี้เป็นเส้นตายแล้วจริงไม่งั้นจะเอาเทศกิจมาจับหมาไปนะคะ
เธอก็ตัดสินใจย้ายแหละสามตัวแรกเนี่ยเอาไปอยู่บ้านพ่อแม่

มีที่อยู่แต่มันมีอีกสามตัวที่ไม่รู้จะเอาไปอยู่ที่ไหนแล้วอะค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเครียดมากอับจนหนทางจริงสุดท้ายก็คือเอาหมาสามตัวใส่รถสองตัวนั่งข้างหลังอีกตัวนึงนั่งข้างแล้วเธอเป็นคนขับ
ขับวนหาที่อยู่หมาไปเรื่อยๆจนน้ำมันหมด ไม่รู้จะทำยังไงก็นอนนั่งอยู่ในรถกับหมาสามตัวไม่ไปไหนคนพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ลงมาเธอก็ไม่ลงมาค่ะโอ้โห
ลองไปดูจังหวะเหตุการณ์นั้นกันหน่อย
น้ำมันหมดหรือเปล่าฮะ รถคันนี้มีป่ะ เออเดี๋ยวนะ สุริยะอย่า เออไม่ไหวมั้ง สุริยะอย่าสุริยะอย่า เนี่ยค่ะ
ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเขียวเนี่ยคือคุณ

คุณหงแล้วกันคุณหงไปนำคุณหงไปก่อน

กำลังขับรถแล้วก็ตะวงตระเวนหาที่อยู่ให้กับสามตัวที่ยังหาที่อยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าอะนะคะ
คือเธอกำลังพาสุนัขทั้งสามตัวเนี่ยตระเวนหาบ้านเช่าแถวหมู่บ้านย่านเมืองเอก
เพื่อที่จะได้หาที่อยู่ใหม่ให้มัน

ขับรถตระเวนหาจนน้ำมันหมดก็จะจอดขอความช่วยเหลือนะคะ
ก็มีประชาชนมาถ่ายคลิปเอาไว้แต่ว่าก็เข้าไปใกล้มากไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าสุริยะมันขู่คือหมามันก็คงตกใจด้วยอะอยู่

นี่คือภาพ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ในในคอนโดอะค่ะ
สมัยตอนยังอยู่คอนโดนะฮะ ใช่ค่ะ

ค่ะก็เนี่ยพาลูกน้องมาเดินเล่นแบบนั้นนะคะ
อะก็มีคนมีตำรวจมาช่วยเติมน้ำมันรถให้เธอ

ตำรวจช่วยเติมให้ก่อน ตำรวจช่วยเติมให้เติมเสร็จก็ขับออกไป

มีรายงานออกมานะคะว่าคุณหงนำสุนัขพิษบูสามตัว

ซึ่งภาพจังหวะนี้
ก็คือเป็นจังหวะที่เธอยังหาที่อยู่ให้มันไม่ได้ค่ะ

คนก็พอรู้ข่าวก็เนี่ยมามาทั้งเจ้าหน้าที่
มาทั้งไทยมุงมาทั้งนักข่าว
ก็จะช่วยกันเจรจาว่าเอาตกลงจะยังไงแบบไหนนะคะ

เราได้ไปคุยกับลูกบ้านเอกธานีคอนโดทาวน์นะคะทุกคนก็โล่งใจแหละ
ว่าในที่สุดคุณหงเนี่ยก็นำเจ้าพิษบูออกไปทั้งหมดสักที
เพราะหลายคนก็ทนอยู่อย่างหวาดภาวะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเธอก็เลี้ยงปล่อยเลยจริงอะนะคะ
ลองไปฟังเสียงของลูกบ้านในคอนโดกันหน่อยค่ะ
คือจริงที่นิติบุคคลคอนโดเนี่ยก็
เขาก็บอกบอกนะคะว่าห้องพักนั้นน่ะ

ไหมเธอไม่ได้เช่าเธอก็มีสิทธิ์กลับมาพักได้
แต่ถ้าจะกลับมาเนี่ยมาเป็นคนนะอย่ามาเป็นตัวห้ามเอาหมามาด้วย

ห้ามเอาหมามาเลี้ยงคือจริงมันก็เป็นกฎของคอนโดทุกที่อยู่แล้ว

ทีมข่าวก็พยายามสอบถามลูกบ้านว่า
แล้วรู้ไหมว่าคุณหงย้ายออกไปอยู่ที่ไหนยังไง

จนกระทั่งเนี่ยค่ะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

ชาวบ้านก็เห็นรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนนสามสี่ห้าบางบัวทองบางพูน
ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เป็นการจอดแบบขวางการจราจรแล้วก็ติดเครื่องเอาไว้ด้วย
พอเข้าไปส่องดูก็เอ๊ะมีผู้หญิงหนึ่งคนกับสุนัขพิษบูสามตัว
นั่งข้างหลังสองตัวนั่งข้างคนขับอีกตัวนึง
คนที่เขาติดตามข่าวเขาเลยรู้ว่าเอ๊ะนี่คุณหงแน่เลย
เพราะมีสุนัขพิษบูอยู่ในรถด้วย
เนี่ยค่ะก็เธอจอดรถทิ้งเอาไว้ติดเครื่องแล้วก็ไม่ขยับไปไหน
กิดขวางการจราจรนอนหลับอยู่ในรถ
คนพยายามเคาะเรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมตื่น

การจอดรถปิดหน้าต่างแล้วเปิดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เนี่ย
แล้วนอนหลับคือบางทีมันมีหลายคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไง
ออกซิเจนมันไม่เพียงพอนะคะมันเป็นการสูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
พลเมืองดีเขาก็เลยรีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือรถของคุณหงที่เป็นข่าว
เรื่องที่ว่าเลี้ยสุนัขพิษบูก็พยายามเคาะเรียกอยู่หลายครั้ง
เธอก็ไม่ยอมเปิดค่ะคราวนี้ก็ต้องประสานทีมแพทย์ของมูลนิธิ
เจ้าหน้าที่ก็เจรจากับคุณหงอยู่นานตอนนั้นเธอตื่นแล้วล่ะ
แต่เธอยังไม่ยอมลงจากรถเจรจาอยู่นานเลยค่ะ
ยังไงเธอก็ไม่ยอมลงแล้วก็ไม่ยอมขยับรถด้วย
สุดท้ายก็เป็นห่วงทั้งความปลอดภัยของคุณหงด้วย
หมาทั้งสามตัวที่อยู่ในรถด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องค่อยเอายาสลบเนี่ย
สอดท่อเข้าไปในรถเพื่อจะยิงยาสลบที่ตัวสุนัข
เพราะว่าหมาทั้งสามตัวเนี่ยมันด้วยความที่เห็นคนเยอะอะ
แล้วคนก็เคาะเคาะเคาะเคาะกระจกมามุงดูเนี่ย

มันก็ตื่นกลัวแล้วมันก็เห่าตลอดเวลาเลย
ประเมินอาการอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อความปลอดภัย
สุดท้ายก็สามารถฉีดยาสลบให้กับเจ้าพิษบูทั้งสามตัวนี้ได้
แล้วก็เอารถพยาบาลมารับตัวคุณหง
ขึ้นรถพยาบาลไปด้วยกันด้วยเลยนะคะ
เขาบอกเจรจาอยู่กลางถนนตรงนั้นน่ะ
ชั่วโมงคุณหงถึงจะยอมลงมาจากรถได้ คือเรากินยาน้องเพื่อให้น้องเนี่ย สงบหรือหลับแล้วเราก็จะตรวจทั้งคนและหมา ทั้งคนและหมา เพราะว่าที่เราไม่แยกเนี่ยเรากลัวว่า หนึ่ง เนี่ย ค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็
เจ้าพิษบูทั้งสามตัวใส่กรงที่อยู่หลังรถกระบะ
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลไซน้อย

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จากนี้มูลนิธิ Watchdog Thailand จะช่วยกันหาบ้านเช่าให้กับคุณหง
เพื่อที่เธอจะได้อยู่กับสุนัขของเธอต่อไป